สินแดงดาไม่ได้ลงสนามนะครับแต่ว่าซานเฟรเช่ฮิโรชิมา
และที่ห้าของเจลีกนะครับซานเฟรเช่ฮิโรชิมาอันดับสอง
เกมนี้ธีรสินแดงดาศูนย์หน้าทีมชาติไทยออกสตาร์ทเป็นแค่ตัวสำรอง
รูปเกมก็สู้กันสนุกนะครับมีโอกาสลุ้นทำประตูพอๆกัน

ก่อนจบเกม ห้า นาทีนะครับขุนพลธนูม่วงซานเฟรเช่ฮิโรชิมามาได้ประตูชัยจากพาทริช

แล้วก็ขึ้นเป็นทีมนำนะครับ ห้า นัดมี สิบสาม คะแนน
พร้อมกับส่งคาวาซากิฟอนตาเล่แชมป์เก่าร่วงมาอยู่อันดับที่สาม

เกมนี้ก็บอกว่าดีใจที่ทีมเก็บสามแต้ม

และเจ้าตัวก็พยายามจะยึดตำแหน่งตัวจริงกลับคืนมาให้ได้
ซึ่งเกมนี้ชนะทิพย์สงกระสิน ที่ทำประตูชัยให้ทีมชนะในเกมนัดก่อนนะครับ

มือผู้รักษาประตูของเจ้าบ้าน
ก่อนจบครึ่งแรกนาทีเดียวนะครับแอนเลอร์เกือบได้ประตูขึ้นนำ
แต่ว่าลูกมงของนาโอมิชิอูเอดะไปชนเสา
ครึ่งหลังไม่มีประตูนะครับจบเกมเสมอกันไป ศูนย์
คอนซาโดเล่ตกมาอยู่อันดับ สิบสาม มี ห้า แต้มจาก ห้า นัด
ซึ่งหลังเกมชนะทิพย์ก็ให้สัมภาษณ์ว่ามีอาการล้านะครับ

แต่ก็พอใจที่ทีมเก็บหนึ่งแต้มจากเกมทีมเยือนนะครับ
แม้เพื่อนร่วมทีมจะมีโอกาสทำประตูมากมายครับ
อัปเดตผลฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ชนะชนบุรีเอฟซีไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับ
ยังเป็นทีมนำครับแปดนัดยี่สิบสองคะแนน
แอร์ฟอร์ส เอฟ ซี แพ้ประจวบ เอฟ ซี หนึ่งต่อ
ซึ่งหลังเกมโคชเตี้ยสะสมพบประเสริฐประกาศลาออก
แต่ต้องรอการอนุมัติจากบริหารของ แอร์ฟอร์ส อีกครั้งหนึ่งนะครับ

เสมอกับสุพรรณบุรีเอฟซีไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง

แพ้นครราชศรีมาไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง